ประกาศปิดหาดเตยงามโอ้โหดิฉันก็ลืมดูมาก่อนนะว่า
เขาปิดหลายพื้นที่เนื่องจากสถานการณ์โควิดค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ใครจะไปท่องเที่ยวที่ไหนอย่าลืมตรวจสอบว่าที่นั่นเขาเปิดให้บริการหรือเปล่า
รวมถึงตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยนะคะบอกได้เลยว่าวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของปีที่อากาศจะร้อนนะคะ
เพราะถ้านับถอยหลังอย่างที่คุณรสลินบอกแล้วนะคะว่าพรุ่งนี้จะเริ่มหนาวเย็น
อุณหภูมิโดยรวมจะลดต่ำลง หกถึงแปด องศาเลยนะคะเพราะฉะนั้นดูกันเพิ่มเติมจากข้อมูลตรงนี้นะคะ
ภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
บริเวณประเทศไทยทั้งตอนบนตอนล่างในวันนี้นะคะ

ไม่มีฝนตกนะคะ

ส่วนเรื่องของความร้อนอาจจะมากขึ้นหน่อย
เพราะว่ามีเส้นความกดอากาศเท่า
ทั้งเส้นพันสิบพันสิบสองเนี่ย

ทำให้ทั่วประเทศไทยอาจจะร้อนอบอ้าว
ร้อนแสบผิวหน่อยในระยะนี้ค่ะ

มันจะมาเมื่อไหร่แบบไหนดูจากโมเดลนี้นะคะ

สีเขียวอุณหภูมิประมาณสักสิบองศาเซลเซียส

ส่วนสีแดงส้มประมาณสักสามสิบองศาขึ้นไป

ยังคงมีความร้อนปกคลุมอยู่

ผ่านพ้นสักวันที่สามสิบไปแล้ว
สามสิบเอ็ด ข้ามปีเป็นที่หนึ่งค่ะ

จะค่อยเคลื่อนทับมาปกคลุมประเทศไทย

พฤหัสบดีที่สามสิบเอ็ดธันวาคม

เช้ามืดนะคะคุณผู้ชมเตรียมหนาวขนลุกกันได้เลย

จนถึงสักวันที่สามมกราคม

อย่าลืมค่ะภาคใต้จะฝนนะคะ

เกี่ยวข้ามปี กลุ่มฝนเห็นไหมคะ ที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้มันจะมาเรื่อยๆ มาเจอแถวปลายแหลมยวนสักวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ แล้วก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งนะคะ ที่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชช่วงปีใหม่พอดีพอดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศไหนๆพูดถึงภาคใต้แล้วไปดูที่สุราษฎร์ธานีกันหน่อย ช่วงนี้นะคะเขามีการจัดงานค่ะคุณผู้ชมนี่เลย เป็นงานประเพณีดีๆ น่าสนใจน่าท่องเที่ยวนะคะ สีสันเมืองสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ มีการประดับ
ดาวเรืองละค่ะภายในงานนี้เจ้าหน้าที่เขาตั้งจุดคัดกรองก่อนที่จะให้ประชาชนเข้ามาเที่ยวในงานเพื่อป้องกันโควิดด้วยซึ่งงานนี้นะคะจะจัดไปจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมที่สะพานนฤทธิ์บอกข่าวกันเผื่อใครจะไปภาคใต้ค่ะ
ไปเหนือกันบ้างบริเวณริมถนนสายพิศนุโลกลมศักดิ์ตำบลชัยนามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
ที่นี่นะคะมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่พลิกพื้นที่การเกษตรกว่าสิบไร่มาปลูกดอกไม้สวยงามค่ะ
มีทั้งผักเสี้ยนฝรั่งดอกคอสมอสแล้วก็ดอกทันตะวันด้วย
แวะมาถ่ายรูปในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
ก็ย้ำกันล่ะค่ะคุณผู้ชมจะไปที่ไหนก็ตามนะคะ

อย่างถ้าใครจะไปชนบุรีช่วงนี้นะคะก็
งดปิดหาดเตยงาม
เพราะว่าก็เป็นการป้องกันเรื่องโควิดกันด้วย

ลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ